ใครจะไปเล่นน้ำที่ชายหาดชะลาทัศน์ที่สงขรา
ต้องระวังเพราะว่าช่วงนี้มีแมงกระพุนพิษ

พ่อลูกเขาลงไปเล่นแล้วถูกแมงกระพุนเข้ามาใกล้โดน

เป็นภาพของทีมอาสากู้ภัย
มูลนิธิร่วมใจกู้ภัยเมืองสงขรานะฮะต้องนำตัวนายพุทธิพงศ์วรรณโร
แล้วก็ลูกสาววัยเจ็ดขวบส่งโรงพยาบาลสงขราเป็นการด่วน
เพราะว่าทั้งคู่เขาไปสัมผัสกับแมงกระพุนพิษจนบาดเจ็บนะฮะ
ขณะที่ลงเล่นน้ำทะเลบริเวณชายหาดจราทัศน์แหลมสมิลาเมื่อวานนะครับ
ทางด้านของผู้เป็นพ่อถูกพิษเข้าที่มือแล้วก็แผ่นหลัง
ส่วนลูกสาวเนี่ยเข้าไปที่บริเวณเท้าแล้วก็มือก็บาดเจ็บเหมือนกันนะครับ
ด้านสมาชิกของครอบครัวนี้บอกว่าได้มาท่องเที่ยวพักผ่อน
วันหยุดสุดสัปดาห์ก็มากันหลายคนเนี่ยฮะ
อยู่ที่บริเวณชายหาดชะลาทัศน์พากันลงเล่นน้ำทะเลกันตามปกติ
แต่สองพ่อลูกถูกพิษของแมงกระพรุนที่ถูกคลื่นซัดเข้ามาโดน
จนเกิดอาการปวดแสบปวดร้อนนะฮะต้องรีบร้องขอความช่วยเหลือจากทางด้านของกู้ภัย
สำหรับบริเวณชายหาดชะลาทัศน์นั้นเคยพบแมงกระพรุนพิษในทะเลมาแล้วครั้งหนึ่ง
เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ของปีที่ผ่านมา
ทำให้ประชาชนชาวบ้านนักท่องเที่ยวบาดเจ็บกันไปคราวนั้นเนี่ยรวมแล้ว ยี่สิบสาม คน
ส่วนใหญ่มีแผลปวดบวมแดงบริเวณจุดที่สัมผัสกันกับแมงกระพรุน
หลังจากเกิดเหตุก็มีการแจ้งเตือนประชาชนกับนักท่องเที่ยวให้หลีกเลี่ยงการลงเล่นน้ำบริเวณชายหาดในช่วงนี้

แล้วก็มีการเอาป้ายไปติดตั้งเตือน
วิธีการรักษาเมื่อมีอาการบาดเจ็บ
ไปติดเอาไว้ที่บริเวณชายหาดด้วยในเบื้องต้น

จริงจะบอกว่าที่เมืองนอกนะทุกหาดอะเขา

คือเหมือนกับว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะ
ก็ควรจะมีอะนะนะครับเพราะว่าบางทีเราจะไปพกน้ำส้มไปก็ยังไงอยู่
ห้ามใช้น้ำจืดล้างอย่างเด็ดขาด
เนื่องจากว่าจะเป็นการกระตุ้นกระเป๋าพิษให้มันเพิ่มมากขึ้น
รวมทั้งห้ามไปถูมันบางทีมันแสบร้อนก็ขยี้
ก่อนหน้านี้มีความเชื่อบอกว่าถ้าโดนแมงกระพุนแบบนี้ให้เอาทรายถู
ไม่ได้ มันจะลามจะแดงมันจะผื่นมากขึ้นห้ามเด็ดขาด
เพราะว่ายิ่งทำให้พิษมันกระจาย
แล้วก็หลีกเลี่ยงการใช้เทคนิคคือ
ไอ้ต้องบอกว่าเอาผ้าไปรัดไปพันให้แน่นด้วยผ้ายืดๆเนี่ยถ้าเกิดอาการไม่ดีขึ้นอะอย่าไปทำทั้งหมดทั้งมวล

อย่าไปสัมผัสอย่าไปถูอย่าไปอะไรมาเด็ดขาด
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแค่นี้เองนะครับ
ช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งไปเล่นน้ำที่บริเวณชายหาดชะลาทัศน์ก่อน